เป็นครอบครัวคู่พ่อลูกสายฮาน
คุณจตุรงมกจกแล้วก็น้องใบเฟิร์นค่ะ

เพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณพ่อไม่ค่อยจะปลื้ม

ล่าสุดค่ะยอมใจอ่อนแล้วจ้า
ให้มาเจอหน้าเจอตากันหน่อยสิ

ไม่ได้มาเปล่านะไม่ได้มาคำพูดเปล่า

แล้วก็ไม่ไม่ปิดกั้นแล้วไม่อะไรแล้ว
เชิญมาถ้าจะมาหาพ่อก็มา
ถ้า พ่อนี่ถือว่าพ่อแล้ว พ่อเปิดแล้วพ่อลงพ่อลงพ่อลง คือถ้าเขารักกันจริงๆเราก็เราก็
เพราะว่ามันเป็นความสุขของลูกเราแล้วผู้ฝ่ายชายก็เป็นคนดูท่าทางเป็นคนดี คือยอมยอมยอมแล้วยอมทุกอย่างแล้ว แล้วก็ แล้วก็ถึงขั้นสนับสนุนด้วย ดีใจกับ
ชัดกันไปเลยยอมแล้วยอมแล้วจ้า
ถึงขั้นสนับสนุนเลยนะคุณ
ฟังกันชัดแบบนี้ว่ายอมแล้วยอมทุกอย่าง
งานนี้ลูกสาวสายฮาค่ะคงต้องยิ้มแก้มแตกอย่างแน่นอน
ซึ่งจากที่สาวใบเฟิร์นนะเคยให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้
ว่าความรักของคู่เขาเนี่ยเป็นไปได้สวยไม่วื้อหวา
มีแต่ความเข้าใจยิ่งตอนนี้นะคุณคุณพ่อไฟเขียวแล้ว
เรื่องเรื่องอะไรนี้นะก็บอกเลยว่าผ่านสบายแน่นอนนะคะ

ฝ่ายชายที่เป็นหวานใจของคุณใบเฟิร์นเนี่ย
หน้าตาหล่อเหล่าทีเดียวนะคะชื่อคุณเคนค่ะ
จากซีซั่นหนึ่งนั่นเองนะคะ ลูกครึ่งญี่ปุ่นด้วยนะจ๊ะ
ใบเฟิร์นไม่ธรรมดานะจ๊ะ
หน้าตาดี เห็นแบบว่าก่อนหน้านี้คือจริงเนี่ย
คุณรงเนี่ยค่อนข้างห่วงลูกสาวแล้วก็เวลาจะคุยกับใครเนี่ย
เห็นตลกแบบนี้ดุใช่ย่อยอยู่เหมือนกันนะครับ
ฉะนั้นตอนนี้เปิดไฟเขียวแล้วยินดีกับใบเฟิร์นด้วยนะคะ